แล้วก็ทีมชาติไทยที่จะอุ่นเครื่องกันในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนวันเสาร์นี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดเดี๋ยวดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ
ลูกทีมของอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยนะครับ
ก็นำแข้งช้างศึกเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมพบกับทีมออลสตาร์ไทยลีกในช่วงเก็บตัว
ฟีฟ่าเดย์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับที่โรงแรมสมิธวินมิลแถวแถวย่าน
บางนาสุวรรณภูมินะครับโดยนักเตะทั้ง ยี่สิบสี่ คนที่ถูกเรียกเข้าแคมป์เก็บตัวในครั้งนี้ก็ผ่านการตรวจหาเชื้อโควิดมาเรียบร้อยนำโดยทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทริสตองโดณัฐวุฒิสุขสุ่มพีรดลฉ่ำรัศมีเจริญศักดิ์วงกรอาทิตย์บุตรจินดาแล้วก็ฟิลิปโรเลอร์ก่อนจะลงฝึกซ้อมครั้งแรกทันทีวันนี้ในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง